ช่วงนี้ตำรวจปราบรามยาเสพติดลงพื้นที่กวาดล้างยาเสพติดในหลายจังหวัด
ซึ่งสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีค้ายาเสพติดได้ สาม คดี
รวมทั้งวิสามันไปหนึ่งรายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
นอกจากนี้นะคะยังได้ของกลางเป็นยาเสพติดจำนวนมาก
ค่ะ พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด
แถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดียาเสพติด สิบเอ็ด คน
พร้อมของกลางเป็นยาบ้ากว่า เจ็ดแสนเมตร
กัญชาอัดแท่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลกรัม
และยาไอซ์น้ำหนักสองกิโลกรัม
ค่ะ คดีแรกนะคะตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับตุมจับกุมตัว
นายกอจาเวกับพวกรวม๓คน
และชายไม่ทราบชื่อซึ่งเสียชีวิต
ขณะที่ปะทะกับตำรวจที่เข้าจับกลุ่ม
พร้อมยึดของกลางเป็นยาบ้ารวมประมาณ หกแสนห้าหมื่นสองพัน เม็ด

ปืนสองกระบอกพร้อมเครื่องกระสุนนะคะ
โดยจับกลุ่มได้บริเวณบ้านสวนในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่ตำรวจนั้นสืบทราบว่า
กลุ่มผู้ต้องหามีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
และค้าของผิดกฎหมายรวมทั้งอาวุธสงคราม

กลุ่มผู้ต้องหาได้ใช้อาวุธปืนยิงปะทะกับตำรวจ
ทำให้ผู้ต้องหาเสียชีวิตหนึ่งคน

ผู้ต้องหาที่หลบหนีการจับกลุ่มไปได้อีกสองคนค่ะ
ขณะเดียวกันตำรวจปราบรามยาเสพติด
ได้จับกลุ่มตัวนายสิริชัยรัฐศรีเทากับพวกรวมสามคน
พร้อมของกลางเป็นกัญชาอัดแท่ง
จำนวนประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ก้อน

ซึ่งน้ำหนักรวมประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลกรัม
ยาไอซ์สองถุงค่ะน้ำหนักรวมสองกิโลกรัม
รถยนต์บรรทุกที่ใช้ในการขนย้าย
โดยจับกลุ่มได้ในพื้นที่อำเภอธัญบุรี

อกจากนี้ค่ะยังสามารถจับกลุ่มนางสาว
นัชยาบำบัดภัยกับพวก
รวมสี่คนได้ที่พื้นที่จังหวัดนครนายก
ยึดยาบ้าได้ สามหมื่นแปดพัน เมตร
อาวุธปืนหนึ่งกระบอกและเครื่องกระสุน
ซึ่งอยู่ระหว่างการขยายผลจับกลุ่ม
ผู้ร่วมขบวนการชาวลาวมาดำเนินคดีค่ะ
ตำรวจจึงได้แจ้งข้อหามียาเสพติด

และนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ